เกิลนี้มีชื่อว่าลูกทุ่งเลขท้าย

พร้อมกับโชว์ท่าเต้นสุดพริ้วกันไปเลย

เป็นผู้บริหารค่ายเพลงเลย

บอกเลยว่ากระแสเนี่ยดีเกินคาดตอนนี้

แฟนค่ะก็ได้ฟังแล้วก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

รวมถึงบอสหม่ำที่มาร่วมร้องกับน้อง

เบื้องหน้าที่เราเห็น เอ็ม วี ว่าสวยแล้วนะ

ทุ่มเทตั้งใจมากกับ

ทั้งคุมร้องคุมงาน
คุมเต้นคุมทั้งหมดเลยคุณผู้ชม

การถ่ายทำเอ็มวีของเขาเพลงลูกทุ่งเลขท้าย

แต่น้องรวมถึงบอสหม่ำนะคะ

กับเพลงลูกทุ่งเลขท้าย นี่
ร่วมแจมนะคะมีเจแปนด้วยเนาะ